แล้วก็ไปดูเรื่องของการบินนั่นเองนะครับ
รายงานเข้ามาจากเกาะสมุยสุราธานี

สถานการณ์ที่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีณขณะนี้นะคะ
พื้นที่ที่น่าเป็นห่วงเป็นพื้นที่ของบริเวณริมชายหาดค่ะซึ่งจากการสำรวจของทีมข่าวนะคะ
ก็พบว่าบริเวณริมชายหาดนั้นจะมีคลื่นสูงประมาณ สามถึงสี่ เมตรตลอดทั้งวันนะคะ
แล้วก็มีคลื่นลมทะเลที่มีกำลังแรงตลอดชั่วโมงด้วยทีเดียวค่ะซึ่งจุดที่ดิฉันยืนรายงานอยู่ณขณะนี้นะคะ
ก็เป็นจุดหนึ่งที่เรียกได้ว่ามีลมแรงมากนะคะแล้วก็เป็นจุดที่เรียกว่าจุดชมวิวลาดเกาะนะคะ
อยู่ในอำเภอกเกาะสมุยแล้วก็ส่วนใหญ่คนมักจะมาดูคลื่นลมทะเลบริเวณนี้
เพราะว่าจะสามารถเห็นคลื่นลมทะเลที่ซัดเข้าฝั่งเกาะสมุยได้อย่างชัดเจนอย่างด้านหลังของดิฉันบรรยากาศ
คุณผู้ชมจะเห็นเลยนะคะว่าท้องฟ้าณขณะนี้เกาะสมุยท้องฟ้าเปิดแล้วนะคะ
แล้วก็บางส่วนของท้องฟ้าเนี่ยก็จะมีกลุ่มเมฆที่กำลังก่อตัวจะเป็นฝนนะคะ
แต่ว่าสถานการณ์แล้วก็สภาพอากาศตอนนี้ดู เริ่มดีแล้วนะคะแล้วก็ทำให้ชาวสมุยนั้นอุ่นใจมากขึ้น
ซึ่งฝั่งที่คุณผู้ชมเห็นนะคะบริเวณริมชายหาดข้างหน้านะคะก็เป็นพื้นที่ของหาดเฉวงค่ะ
จะเห็นว่าคลื่นลมทะเลที่กำลังซัดเข้าฝั่งก็ยังคงมีกำลังแรงอยู่แต่ว่าตอนนี้ไม่มีฝนตกลงมาในพื้นที่แล้วนะคะ
โดยประชาชนส่วนใหญ่ในพื้นที่นะคะรวมไปถึงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่อยู่บนเกาะสมุย
ส่วนใหญ่ก็มีความตื่นตัวกันมากขึ้นเพราะต่างจะเดินทางมาสำรวจคลื่นลมทะเลในจุดต่างๆกันตลอดทั้งวันค่ะ
และเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะทีมข่าวก็ได้เดินทางไปสำรวจพื้นที่บริเวณของถนนทวีราชภักดีในตำบลอ่างทองอำเภอเกาะสมุย
ซึ่งเป็นที่ตั้งของร้านค้าร้านอาหารริมทะเลมีบางร้านนะคะที่ได้รับผลกระทบจากคลื่นน้ำทะเลหนุนสูง
ทำให้ถนนเส้นดังกล่าวถูกน้ำทะเลซัดท่วมขึ้นมาบนทางเท้าส่งผลให้รถเล็กสัญจรได้อย่างลำบากค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะสพเกาะสมุยต้องเข้าไปเคลียร์พื้นที่
แล้วก็นำรถแบ็คโฮลขนทรายไปถมปิดกั้นไม่ให้น้ำทะเลหนุนสูง

และอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่สัญจรไปมาด้วยค่ะ
ส่วนพื้นที่อื่นบนเกาะสมุยนะคะ
ก็ถือได้ว่ามีหลายพื้นที่นะคะที่ได้รับผลกระทบจากพายุโซนร้อนปลาบึก
ที่ทำให้เกิดพายุฝนตกหนักค่ะ
ซึ่งเป็นพื้นที่รุ่มต่ำและเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา
แล้วก็มีลมกันโชกแรงมากนะคะทำให้พื้นที่ดังกล่าวนั้น
มีน้ำท่วมขังรอระบายหลายจุดเลยทีเดียวค่ะ โดยชาวบ้านนะคะที่อยู่ในพื้นที่ของตลาดนะคะ
ก็ต่างเตรียมพร้อมโดยการนำกระสอบทรายไปวางกั้นไว้ตั้งแต่เมื่อสองวันที่ผ่านมาแล้วนะคะ
ทำให้น้ำท่วมขังรอระบายภายในตลาดนั้นก็สามารถเอ่อ
ชะลอตัวได้นิดนึงนะคะแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยก็มีการเตรียมตัว
ทำให้ผลกระทบที่มาจากน้ำท่วมขังนั้นชาวบ้านก็สามารถเฝ้าระวังได้อย่างเต็มที่นั่นเองค่ะ
ไปดูในเรื่องของการเดินทางโดยเรือเฟอรี่บ้างนะคะล่าสุด
เรือซีทานเฟอรี่นะคะได้กลับมาเปิดให้บริการแล้ว
โดยเที่ยวเรือเที่ยวแรกนะคะที่เป็นเที่ยวจากฝั่งท่าเรือดอนศักดิ์
เดินทางมายังเกาะสมุยได้เปิดให้บริการไปเมื่อเวลาประมาณ สิบสอง นาฬิกาที่ผ่านมา
โดยจะเปิดเดินเรือทุกๆชั่วโมงนะคะไปจนถึงเที่ยวเดินเรือเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันนี้ค่ะ
นอกจากเรือเฟอรี่โดยสารแล้วนะคะก็มีข่าวดีนะคะในเรื่องของสายการบิน
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี่นะคะก็คือสายการบินก็ได้เปิดให้บริการเช่นกันนะคะ
โดยเครื่องบินนะคะก็สามารถเดินทางได้แล้วหลังจากที่สายการบินบางกอกแอร์เวย์
เริ่มให้บริการเที่ยวบินเข้าออกเกาะสมุยตามปกติในวันนี้เที่ยวแรกก็เริ่มขึ้นเมื่อเวลาเก้านาฬิกาช่วงเช้าที่ผ่านมา
แล้วก็จะมีเที่ยวบินให้บริการต่อเนื่องทุกชั่วโมงติดต่อกันไปนะคะ
ซึ่งแต่ละเที่ยวบินจะมีการประกาศแจ้งให้นักท่องเที่ยวและผู้โดยสารทราบถึงสภาพอากาศก่อนเดินทางด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะก็ถือว่าบนเกาะสมุยนี้นะคะถือว่าสภาพอากาศทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่เราได้สำรวจทุกพื้นที่นั้นนะคะ
ถือเป็นสัญญาณที่ดีทำให้ชาวเกาะสมุยนะคะมีความสบายใจมากขึ้นแล้วก็หายกังวลกับพายุโซนร้อนปลาบึกที่พัดผ่านเข้ามาในพื้นที่นั่นเองค่ะ
แต่หลังจากนี้นะคะทีมข่าวก็ยังเกาะติดแล้วก็เฝ้าระวังเรื่องของพายุฝนตกหนักในพื้นที่เกาะสมุยอย่างต่อเนื่องนะคะ
แล้วก็จะรายงานกลับไปยังสถานีค่ะนี่คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นบนเกาะสมุยระวิการแก้วิจิตรายงานค่ะ